ใครที่เป็นสายชอบทานอาหารญี่ปุ่น
โอ้ยบอกเลยนะเตรียมทิชชู่ซับน้ำลายเลยค่ะ
ทูน่าบลูฟินที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทูน่าที่

แล้วหน้าตาของไอ้เจ้าทูน่าบลูฟินเนี่ยเป็นยังไง

มาแล้ว
นี่คุณผู้ชมนี่นี่ไอ้เจ้าทูน่าบลูฟินเนี่ยแหละที่เขาว่ากันว่ามันเป็นทูน่าที่อร่อย
ที่สุดในโลกเลยยกมาเป็นตัวตัวแบบนี้

ตัวโตใหญ่ตั้งวางอยู่ที่หน้าร้านซูชิเมก้านะคะ
อยู่ที่สาขาพิศนุโลกถนนเจ้าพระยาสุรสี
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
คือต้องบอกนะว่าใครที่หลงรักอาหารญี่ปุ่น
ใครที่ชอบทานซาซิมิปลาดิบ
คุณต้อง คุณต้องประทับใจในการทานทูน่าบลูฟินแน่นอน
เพราะว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยพรีเมียม
ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย

ก็ปลาตัวใหญ่ตัวนี้น้ำหนักถึงแปดสิบกิโลกรัม

หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมากกว่าค่าตัวคุณชนะอีก

ค่ะซึ่งคุณรุ่งทิวาคำผลนะคะ
เขาบอกว่าทางร้านได้สั่งซื้อวัตถุดิบล้ำค่านี้มาจากท้องทะเล
อย่างทูน่าบลูฟินเนี่ยก็มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
เพื่อจะเอาใจคนที่ชื่นชอบเมนูอาหารญี่ปุ่น
แบบไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเลย
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็ได้ทานอาหารที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่น
วัตถุดิบดีในราคาแบบคนไทย
แล้วเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ทางร้านค่ะเขาไม่ได้นำแค่ของอร่อยมาให้ลูกค้าได้ลิ้มลองเท่านั้นนะจ๊ะ
เขายังมีการจัดงานประมูลเนื้อปลาหารายได้
ให้กับทางเหล่ากาชาติจังหวัดพิศนุโลกด้วย
เพื่อเป็นการสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ให้กับผู้ยากไร้
และบรรเทาสาธารณประโยชน์ต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกด้วยอะคุณ ไฮไลท์ของงานก็คือการโชว์แล่ทูน่าบลูฟินไซส์ยักษ์จาก head chef ชื่อดังนั่นเอง ครับ
เขาชำนาญเรื่องของการแล่ปลามากนะคะคือทูน่าเนี่ยแต่ละส่วนมันจะมีความอร่อยแตกต่างกัน
แล้ววิธีการที่จะแร่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าตัวมันใหญ่เนื้อมันหนา
แล้วก็เขามีความชำนาญมากว่าสิบปี
เรียกได้ว่าคุณถ้าคุณไปงานนี้นะคุณได้อิ่มอร่อยแล้วคุณได้บุญด้วย
แล้วนอกจากนี้ทางร้านเขายังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นอีกเยอะแยะมากมาย
ให้ได้เลือกฟินแล้วก็ได้อิ่มเหมือนกัน
เหมือนกับคุณนั่งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
เอาเป็นว่าถ้าคุณชนะคุณกลับไปพิศนุโลกนะ
อยากให้คุณไปลองค่ะอาหารญี่ปุ่นตามแบบฉบับญี่ปุ่นแท้
พร้อมกับวัตถุดิบของดีพรีเมียม
ไปกันได้ที่ร้านซูชิเมกะปฐุมทองสาขาพิศนุโลกนะคะ
ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
และอีกช่วงหนึ่งก็คือห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม

เปิดยาวเลยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปจนถึงสี่ทุ่มค่ะ

วัตถุดิบดีรสชาติอร่อย

ใช่ไหมคะ อยากกลับบ้านใช่ไหมอยาก กลับบ้านเลย
มีร้านญี่ปุ่นในพิศนุโลก